ชาวบ้านบ้านโป่งราชบุรีเมื่อวานนี้เขาแตกตื่น

กล้าไปจับเขาก็เลยต้องปล่อยให้เขากระดึบกัน

ทุกคนต้องหยุดให้เขานะคะแล้วก็มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
ไปก็ไม่ได้กลัวจะทับนะฮะ
ถอยก็ไม่ได้รถมาจ่อหลัง
บางคนก็เลี้ยวหลีกเขาออกมาด้านซ้ายอย่างนี้นะ
ลงไปจับก็ไม่ได้กลัว ดูอย่างเดียว
กลัวสิครับเพราะเขายาวตั้งสองเมตรนะคะ
แล้วเขากำลังเลื้อยข้ามถนนแบบช้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนทรงพลเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งราชบุรีค่ะ
เขาเอามาโพสต์เอาไว้นะคะแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ใครเห็นในช่วงเช้าถือว่าจะมีโชค
เขาบอกแบบนี้นะมาจากด้านไหนคะและรถคันนั้น

รถตู้ สีขาว ป้ายเหลือง มองงูมองงู ป้ายเหลืองแต่ไม่เห็นตัวเลข
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สอบถามผู้ที่อยู่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้เอง
ถนนทรงพลใกล้กับสถานีรถไฟทรงพล
งูเหลือมเลื้อยช้าอยู่กลางถนน
ทำให้รถที่แล่นมาทั้งรถเล็กและก็รถใหญ่
ตามภาพหยุดให้งูเขาข้ามถนนไปก่อน รถติดยาวเหยียดนะคะ สุดท้ายงูเนี่ยเลื้อยมาซุกอยู่ใต้ตู้แช่ในร้านค้าข้างถนน เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้าไป
ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่คือเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรี จับเขาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ชาวบ้านคาดว่างูเหลือมเนี่ยอาศัยอยู่ในโพรงใต้ต้นโพขนาดใหญ่อยู่หน้าร้าน กลางคืนอาจจะเลื้อยข้ามถนนไปกินอาหารที่
ไปหากินนะคะที่ป่าอยู่ฝั่งตรงข้าม
พออิ่มแล้วช่วงเช้าก็เลื้อยกลับมาทีนี้

เขาคาดว่าแบบนั้นเพราะว่าตรงข้ามมีป่า
เขาก็เลยคาดว่าพอเขาอิ่มแล้วเขาก็จะกลับที่เดิม
แต่คนในเมืองก็ตกใจนะนี่มันในเมืองนะ
ยังเจองูตัวใหญ่ขนาดนี้เขาอยู่ในโพรงใช่ไหม

อยู่ในโพรงต้นไม้ใต้ต้นไม้แถวนั้นนะครับ